ลงทุนก็ซื้อกองทุนซื้อหุ้นหรือซื้อทอง
การซื้อทองก็ซื้อทองจากกองทุนทองได้เหมือนกัน

ซื้อทองแท่งเก็บไว้หรือจะซื้อทองเส้นทองหยองเก็บไว้ก็ได้

เทรนด์ใหม่ขนาดไหนสะสมทองเม็ด

ใช่เป็นเม็ดเลยนะคำว่าเม็ดแปลว่ามันคือเม็ดจริง
เหมือนเม็ดผลไม้เหมือนเม็ดอะไรนะองงองุ่นเนี่ย

อารมณ์แบบนั้นเลยคือมันเล็กๆจริงๆเลยนะฮะค่ะ
น้ำหนักเนี่ยได้ตั้งแต่ครึ่งกรัมยังไม่ถึงขีดเลยเหรอ
ใช่หนึ่งขีดไอ้ตาชั่งอะนะหนึ่งขีดมันคือร้อยกรัม
อันนี้มันคือครึ่งกรัม

จิ๋วเดียวจิ๋วเดียวจริงเห็นไหมซ้ายมือ
ซ้ายมือนี่มันคือจิ๋วเลยนะฮะ เล็กมากๆเลยแต่คนเริ่มสะสมแบบนี้ เขาเทียบให้ดูกับเหรียญบาท
ทำไมถึงสะสมแบบนี้ผมสะดวกแบบนี้ผมมีตังค์แค่นี้
หลักร้อยหลักพันแต่ผมอยากสะสมทอง
ทำไมต้องให้คนรวยสะสมทองแบบเป็นทองแท่งทองเส้นทองแผ่นนะ
ผมมีตังค์แค่นี้ผมก็อยากสะสมทองเหมือนกัน
ดังนั้นนี่จึงกลายเป็นเทรนด์ใหม่ฮะสะสมทองเม็ด
เม็ดจิ๋วขนาดไหนคือเอาห้อยคอได้อะ
ถ้าใส่ครบโหลนะใส่ครบโหลยังห้อยคอได้เพราะมันเล็ก จิ๋ว จิ๋ว จริงๆเออ เออ เออเออ
ตอนนี้นะครับเป็นเทรนด์ที่ใหม่มากและทองนี่ทองขนาดไหน
คือทองแท้เลย เก้าสิบห้าจุดหก เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ คือทองคำเนี่ยบริสุทธิ์แล้วตามตลาดเลยนะฮะ
คือเป็นทองที่เล็กมากทองคำแท่งทองคำรูปภัณฑ์สะสมได้

อย่างนี้มีกำเน็ตไหมคะค่ากำเน็ตเหมือนทองรูปภัณฑ์
เหมือนจะมีแต่ว่ามันคงจิ๋วมาก มันจิ๋วมากจริง น้อยมาก
และตอนนี้เนี่ยสะสมเยอะเหลือเกินคนแห่แหนเข้าไปร้านทองนะ
เวลาเราเข้าร้านทองเนี่ยเราอยากซื้อทองเส้นเราอยากซื้อแหวนทอง
ต่างหูทองสร้อยทองกำไรทองมีหมด
แล้วเราสามารถขอซื้อทองเม็ด
ร้านทองบางแห่งมีสะสมมีขายทองเม็ดแล้วเหมือนกัน
ราคาก็จะคล้ายทองคำเปลวทองนี่เหรอ
เล็กขนาดนี้เหรอแต่เล็กขนาดนี้ก็มียี่ห้อนะฮะ

คือเล็กขนาดไหนยี่ห้อมันก็จะเล็กไปตามด้วย
แล้วเวลาเราส่องเนี่ยเราต้องใช้แว่นขยายในการส่องยี่ห้อ
ตอนนี้มีการยืนยันแล้วนะครับว่าการสะสมทองเม็ด
ค่อนข้างที่จะแพร่หลายและกลายเป็นเทรนด์ใหม่
ดังนั้นทองเม็ดมีโอกาสปลอม

ใช่ค่ะกำลังจะพูดถึงประเด็นนี้อยู่พอดีเลย

ทางร้านทองสมาคมทองออกมาเตือนแล้ว
ไม่ได้ไม่ให้ไม่ให้สะสมนะสะสมได้
แต่ควรจะไปซื้อจากร้านที่ ไว้ใจ เชื่อถือได้
แล้วก็ควรจะซื้อจากร้านที่มีตัวสแตมป์ยี่ห้อร้านเขาไว้
คือถ้าเรามีราคาเรามีเงินสักหลักร้อยหลักไม่กี่ร้อย
เราก็สามารถสะสมทองได้เหมือนกัน ดีค่ะ

แล้วทองคำเนี่ยเป็นสินค้าปลอดภัยนะฮะ
เป็นการลงทุนปลอดภัยใช่ค่ะนะคะ